ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
คิดถึงคิดถึงพี่ก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรี
เข้าไปส่องในไอจีก็มีแต่ความเหล่ท่ออะหล่อเท
ลับหน้าใสก็ไม่มีอะไรมากออกกำลังกายสิคะ
แรงดีไม่มีตกเลยนะคะเห็นแล้วใจสั่นกล้ามเป็นมัด
อุ๊ย อยากกัดเบาๆอะค่ะ
ฟิตขนาดนี้ไม่ได้มาเล่น

เต็มสูบเรียนเชิญเจ้าภาพโอนไวใส่ไม่ยั้ง
ก๊อตจักรพันธ์พร้อมโชว์